ไปดูความคืบหน้าที่มีหญิงสาวชาวลาวคนหนึ่งนั่งซักผ้าอยู่ในบ้านกลางวันแสกครับ
คนร้ายปั่นรถจักรยานนะฮะเข้าไปออกอุบายไปถามหาคนไปขอกินน้ำสุดท้ายก็ทำร้ายต่อยหน้าต่อยท้องข่มขืนเธอแล้วก็ปั่นรถจักรยานหลบหนีไป

ปั่นจักรยานเข้าไปตอนเก้าโมงกว่าแล้วก็ไปทำร้ายไปข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ปั่นออกมาตอนสิบโมงกว่านะผู้หญิงคนนี้อยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าสามีออกไปทำงานในต่างที่นะฮะแกล้งไปถามหาคนเช่า
เสร็จปุ๊บไม่ได้ผลก็ขอน้ำดื่มจังหวะที่ผู้หญิงเขาเอาน้ำไปเก็บ
ก็ต่อยท้องชกเขาแล้วก็ลากเข้าไปข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในตัวอำเภอเมืองแพร่
แล้วเขาก็กลับไปที่อำเภอสองนะฮะแต่ว่าก็คลาดกันกับชุดไล่ล่า
ไปดักรอที่บ้านเพราะว่าคนก่อเหตุก็ชำนาญพื้นที่
หลบหนีเข้าป่าไปนะฮะตำรวจก็ปิดล้อมกดดัน นะฮะในเอ็มเนี่ยนะฮะเขาก็มีวีรกรรมเยอะมากเลย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคู่กรณีเก่าของในเอ็มชื่อว่าในอ้นเล่าให้ฟัง
บอกว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะนายเอ็มได้ย่องเข้าไปขโมยเงิน
ในร้านค้าของเขาเนี่ยนะซึ่งขายของในหมู่บ้านได้เงินไปเจ็ดพันบาท
ซึ่งก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้วชาวบ้านระแวกเดียวกันก็หวาดภาวะ
กังวลว่าเอ็มจะกลับมาทำร้ายจะกลับมาขโมยของอีกอะไรแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าในเอ็มพูดจะอาฆาตไว้ว่าถ้าเกิดถูกจับน่าจะฆ่าให้ตายอะไรแบบนี้นะฮะ
ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานเพิ่มเติมจากการไปตรวจค้นห้องพักของนายเอ็มนะฮะ
ในโรงงานน้ำดื่มในพื้นที่ตะบนกาญจนา
ไปพบรถจักรยานที่เขาปั่นไปก่อเหตุนะฮะแล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้า
แล้วก็อาหารที่ในเอ็มนั้นเตรียมเอาไว้เพื่อหลบหนี
รถคันนี้แหละครับจักรยานสีดำ
ขณะที่แม่ของนายเอ็มชื่อว่านางเทียนอายุห้าสิบแปดปีก็
อยากจะให้ลูกอยากจะเจอลูกตัวเป็นอยากจะให้ลูกมอบตัว
เพราะหลังจากพ้นโทษมาออกจากเรือนจำมา
เขามีโอกาสจะกลับตัวเป็นคนดีได้
ถ้าเกิดลูกได้ยินอยู่จะให้ลูกมอบตัว
ว่าลูกไปก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงมา
ทีนี้ไปถามญาติของผู้ต้องหาคนหนึ่ง

ฆ่าผู้ชายที่ไปติดพันธรรยาเขาในกรุงเทพ
โดนตัดสินดำเนินคดีสิบสี่ปี
แต่ว่าทำตัวดีก็ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษอภัยโทษออกมา
แล้วก็ออกคุกมาได้หนึ่งปีเสร็จนะฮะ
แล้วก็ไปมีภรรยาใหม่ในหมู่บ้านเดียวกัน
อยู่ไปอยู่มาภรรยาโดนจับคดียาเสพติดอยู่ในเรือนจำนะฮะ
ตัวเองก็โดนจับเหมือนกันเรื่องของการทำร้ายร่างกายเจ้าของทรัพย์ไปขโมยทรัพย์สินเข้ามา
ตัวเองก็หนีออกจากหมู่บ้านไปไปทำงานตัวเมืองแพร่
แต่แฟนสาวโดนจับอยู่ในเรือนจำอยู่
สุดท้ายก็ไปก่อเหตุออกอุบายไปข่มขืนผู้หญิงกลางวันแสก
ล่าสุดความคืบหน้าเนี่ยนะฮะตำรวจสามารถจับกลุ่มนายเอ็มได้คาบ้านเลย
แล้วก็ไปนอนอยู่ในห้องแม่ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้ครับ
ทำเป็นเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนนั้นไปถามหาคนเช่าคนเก่า
นะพอเห็นผู้หญิงสาวชาวลาวนั่งซักผ้าอยู่มีอารมณ์ทางเพศขึ้นมา
ประกอบกับไม่ได้เจอแฟนนานแฟนติดคุกในเรือนจำที่แพร่
ข้อหายาเสพติดก็เลยเห็นผู้หญิงคนนั้นก็เลยก่อเหตุขึ้นมาครับ
ตอนที่หนีอยู่ได้ยินเสียงมีการพูดเสียงตามสาย
ได้ยินเสียงแม่ว่าแม่ขอให้มอบตัวอย่าหนีเลย

นะก็เลยอาศัยช่วงดึกย่องเข้าไปกราบเท้าแม่ที่บ้าน
แล้วก็ขอนอนในห้องกับแม่เป็นคืนสุดท้าย
แล้วตัดสินใจมอบตัวแล้วก็ถูกตำรวจรวบตัวได้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ